คุณผู้ชมฮะมาติดตามเรื่องของอุบัติเหตุหน่อยฮะ

ใช่ค่ะเพิ่งเกิดขึ้นตอนประมาณสิบโมงสี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอเมืองแม่ห้องศรนั่นเองค่ะ
เป็นรถตู้ของนักท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวกลับจากบ้านรักไทยเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ารถตู้คันนี้แหกโค้งแล้วก็ตกเหว
พิกัดตรงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ที่ทางหลวงชนบทสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ที่ ทบศอกนะคะที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเหนือบ้านทบศอกนั่นเอง
มีคนเจ็บหกคนค่ะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กู้ภัยเนี่ย
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลศรีสังวานแล้วด้วยนะคะ
เส้นทางไปบ้านรักไทยเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่เป็นภูเขาตลอดนะ
มีโค้งหลายร้อยโค้งนะฮะแล้วก็เป็นทางแคบด้วย
และบางครั้งมีต้นไม้นะฮะบังแสงมันทำให้แสงแยงตาเหมือนกันนะครับ
ขับรถเส้นนี้ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษมาก
แล้วก็ระวังมากนะผมเคยขับไปไงคุณ